พิธีย่ำน้ำค้างซึ่งเกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ในวันทำพิธีบวช นาคจะมีการแต่งกายเปรียบประดุจคล้ายกับเทวดา โดยนาคจะนุ่งผ้าที่มีจีบหน้านางซึ่งนิยมใช้ผ้านุ่งด้วยสีแดงหรือสีเม็ดมะขาม สวมเสื้อครุยทับ
มีผ้าปักพาดบ่า สวมชฎาที่ศีรษะ และสวมสร้อยคอ สร้อยข้อมือ แต่งหน้าทาปากอย่างสวยงาม
และเมื่อนาคเดินไปกับขบวนพิธีย่ำน้ำค้างนาคก็จะถอดรองเท้าเดินไปรอบหมู่บ้านจนกลับมาที่บ้านอีกครั้ง

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน